ที่เรามีการปรับปฏิทินการแข่งขันฟุตบอลลีกให้มันเตะข้ามปี
ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลต่อการเตรียมทีมชาติซึ่งมันเป็นโปรแกรมอ่า
การแข่งขันตามปฏิทินของฝั่งเอเชียที่มันไม่ตรงกันนะครับ
ซึ่งพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
พร้อมด้วยทีมของไทยลีกร่วมประชุมกับมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
จากการทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
เกี่ยวกับแผนการเตรียมทีมเรื่องของซีเกมด้วยนะครับ
เลื่อนมาจากปลายปีมาแข่งขันเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับ
พฤษภาคมซึ่งทับซ้อนกับไทยลีกแน่นอนนะครับ
สามเกมสุดท้ายช่วงนั้นเนี่ยทีมชาติไทยก็ยังต้องเตรียมทีมสำหรับ
ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
รอบสุดท้ายที่อุสเบกิสถานด้วยในเดือนมิถุนายน
แล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่ในศึกเอเชียนคลับรอบคัดเลือกก็ต้องหารือกันนะครับ
ซึ่งก็มีตัวอย่างแล้วกับโปรแกรมลีกที่ทับซ้อนกับอาเซียนคลับ